คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าแล้วก็ลุกลามจนไปไหม้หมู่บ้าน
บ้านหนองไผ่ล้อม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนนะคะ
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่สิ้นเนื้อประดาตัวค่ะ
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ชุบชีวิตของชาวบ้านเหล่านี้นะคะ
ให้สามารถลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง ติดตามจากรายงานค่ะ
ยงเอ้ยเสียงละงมลั่นบ้านเมืองถูกเผาผลาญไฟนั่นลุกท่วมทั่ว ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้า ตะเว็นคอยดอกบ่ายสาม
แม่เอ้ยแม่ปานว่าฟ้าขาดตามลงใส่กลางกะบาล
ชาวบ้านนาสงสารขาดที่อยู่อาศัยนั้น
ได้แต่ผ้าคาคิงบ่มีสิ่งออกมาได้
พากันนั่งฮ้องไห้ แม่ลูกอ่อนกอดลูกน้อยเทิงน้ำตา
ไฟจากป่าภูแลนคาที่ลุกลามโหมกระหน่ำทั้งหมู่บ้านหนองไผลล้อม
อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อน
เหลือเพียงความทรงจำอันโหดร้าย
ปัจจุบันชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างปกติ
กลับสู่ความเรียบง่ายตามวิถีท้องถิ่น
แต่ก็ไม่เคยลืมวันที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว ความสูญเสียของหมู่บ้านถือว่า มันหมดแล้วครับเพราะไหม้บ้านหมด แล้วบ่แล้วมันไหม้ยุ่งเข่านะมันตีครับมันหมด มันบ่มีข้าวกินเลยแหละครับ พอไฟไหม้ก็ถือว่า หมดเนื้อประดาตัวครับ
พระราชสำนักก็สิมาอยู่ ประจำ ก็เลยมาบอกชาวบ้าน ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นห่วงนะพระเจ้าอยู่หัวเป็นห่วงนะเดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาเยี่ยม
พอได้ยินคำนี้แล้วครับพวกผมครับ ตื้นตันใจแล้วครับ
มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หนึ่งเดือนหลังไฟไหม้
รอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ประทับลงบนผืนดินบ้านหนองไผลล้อม
พร้อมกับการฟื้นฟูทั้งทางจิตใจและสภาพความเป็นอยู่อย่างดีที่สุด
บ้านหลังนี้คือหนึ่งในบ้านพระราชทาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังที่ยังหลงเหลืออยู่
ชาวบ้านเล่าว่าวันนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระราชกระแสรับสั่ง
ให้ตัดไม้ในเขตป่าภูแลนคาไปสร้างบ้านได้
นอกจากนี้ยังพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นอีกจำนวนมาก
และธนบัตร หนึ่งร้อย บาทให้ทุกครอบครัว
หม้อเทิงอันใด สู่แนวเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะ ก็ได้จากเราลายเฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาน่ะ คันสั้นก็บ่มีหยังเพราะว่าใหม่เบิดซุแนวแล้วบ่มีหยังแล้ว ไม่เพียงแต่ชาวบ้านหนองไผ่ล้อมที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
แต่ชาวบ้านชายภูมิทุกหมู่เหล่าต่างเดินทางไปที่สนามโรงเรียนบ้านไผ่ล้อม มืดฟ้ามัวดิน
แต่ก็จดจำภาพความสูญเสียและความปลื้มปิติ
กลั่นออกมาเป็นบทกรรมที่สะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี
หนึ่งเดือนจากไฟไหม้พอเสด็จมาเยือนฐาน
ถิ่นทุรกันดารที่แสนห่างไกลนี้
มอบเฮือนซานมาให้ได้อาศัยอบอุ่น
มอบเข้าของเงินทุนสำหรับการดำรงชีพ
พสกนิกรได้ชื่นบาน
สื่อให้เห็นถึงความทุกข์ของคนที่เป็นชาวบ้าน
และความสุขมหาศาลที่เขาได้รับจากการที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมา
เป็นความภาคภูมิใจเป็นความสุขใจ

ณวันนั้นพวกเราทุกอำเภอนะคะเชื่อว่าทุกอำเภอ
ทุกหมู่บ้านก็จะต้องมีคนมาที่นี่

แต่รอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระดำเนินรอบหมู่บ้าน
แปรเปลี่ยนจากร่องรอยไฟไหม้กลับมาเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
ต่อชาวชายภูมิอย่างหาที่สุดไม่ได้
การบริหารส่วนจังหวัด ได้มีโอกาสได้วางแนวทาง
สร้างความเข้มแข็งให้ให้กลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้
จะมีการอบรม เช่นกลุ่มผู้ปลูกผักสวนครัว
กลุ่มผู้ปลูกสตรอเบอรี่นะครับกลุ่มผู้ปลูกหม่อนกินลูก
ทั้งหมดนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่พยายามทำแล้วก็ได้เริ่มทำให้
เพื่อให้เห็นผลว่าการดำรง ตัวเองให้ให้ดำรงชีวิตความเป็นอยู่
อย่างไรให้ให้เกิดความพอเพียง
ครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้ได้เริ่มทำนะครับ
ปีนี้ก็พยายามจะสานต่อเรื่องเหล่านี้
เพราะว่าการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปใช้ทุกภาคส่วนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
แล้วก็จะให้ประชาชนเขาเห็นว่า นี่คือ
ปณิธานของพ่อหลวงที่ให้กับ คนไทย
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย